สิ่งที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมอยู่
บางจุดท่วมนานท่วมขังน้ำเริ่มเน่าเหม็นแล้วชาวบ้านยังคงเดือดร้อนอยู่นะครับ
ไปเริ่มดูการซ่อมแซมพนังกั้นน้ำที่บ้านคุยโพครับที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ยังคงเดินหน้าอย่างเต็มที่หลังจากซ่อมมาเกือบสองวันนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนกำหนดที่ตั้งเอาไว้คือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ
ติดตามความคืบหน้าพร้อมกันกับคุณพัชรพลลั่นธมเหลือง
รายงานสดจากจุดเกิดเหตุที่จังหวัดขอนแก่นครับ
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุคลานคลองส่งน้ำที่เกิดการชำรุดเสียหาย
บริเวณบ้านคุยโพตำบลเมืองเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ด้านหลังเราจะเห็นเจ้าหน้าที่นำกล่องหินเกเบียนนะครับ
วางไปเพื่อที่จะอุดรอยรั่วที่เกิดความเสียหายนะครับ
ขณะนี้เราทราบมาว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ยังคงทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และการวางกล่องหินเกเบียนนั้นวางได้แล้วฝั่งละประมาณห้าเมตรครับ
จากเหตุการณ์คลองส่งน้ำบริเวณกิโลเมตรที่สิบบ้านคุยโพตำบลบึงเนียม
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่เกิดปัญหาชำรุดเสียหายนะครับ
ความยาวประมาณ สามสิบ เมตร ส่งผลให้น้ำทะลักเข้าท่วมนาข้าวและพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านไปแล้วกว่า ห้าพัน ไร่
ทำให้ต้องเร่งการซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะอาจจะส่งผลต่อเนื่องให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจเมืองขอนแก่น
โดยตลอดทั้งวันทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชลประทานที่ หก จังหวัดขอนแก่น
ช่วยกันนำหินบรรจุลงใส่ตะข่ายเหล็กหรือเกรเบียนนะครับเพื่อเตรียมนำไปหย่อนใส่บริเวณที่เกิดความเสียหาย
โดยวันนี้ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พลเอกชัดชัยสาริกัญญะได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
การซ่อมแซมบริเวณพนังกั้นน้ำที่เกิดการชำรุดเสียหาย
พร้อมกับสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทำงานตลอดเวลานะครับ
ซึ่งตอนนี้สามารถวางกล่องหินเกเบียนได้แล้ว

และคาดว่าอีกไม่เกินสามสิบหกชั่วโมงหลังจากนี้

รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังบอกอีกว่า
หลังจากนี้จะให้ทางจังหวัดประสานกับกรมชลประธาน
ดำเนินการทำคันคลองบริเวณนี้ให้ได้มาตรฐาน
เพิ่มความแข็งแรงและความสูงเนื่อง
จากหากในอนาคตเกิดเหตุการณ์เช่นนี้
จะได้ไม่เกิดการชำรุดซุดตัวอีกครั้ง
ทางชลประทานเขตนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่ารายการจังหวัดได้คุยกับผมเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราไปดู ในการฟังรับฟังการบรรยายแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีแนวคิดว่าคงจะต้องมีความเสริมความแข็งแกร่งตรงนี้ด้วยนะครับและผมสั่งการให้ท่านอธิบดีกรมชลเนี่ยนะครับลองไปดูว่าจะปรับแผนงบประมาณที่มีอยู่เนี่ยทำตั้งแต่ปีหกหนึ่งเลยคือทำเลยนะครับอันนี้ให้ทำเลยให้งบมาทำดำเนินการเพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งทำเลยไม่ไม่สำรวจแล้วทำเลย
โอนงบประมาณปีหกหนึ่งของของกรมชลเองเนี่ยมาทำเลย

หลังจากที่เริ่มปิดพนังไปได้ระยะหนึ่ง

ซึ่งทางสำนักงานชมประธานที่หก
ได้เตรียมแผนเอาไว้ว่าจะมีการวางแผ่นชีสพลาย
ท่อบล็อกขนาดใหญ่หรือท่อนไม้

ก่อนที่จะปะทะกับพนังกั้นน้ำ
อย่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสากรได้บอกไปนะครับ
ถ้าหากเจ้าหน้าที่ทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นนี้

จะไม่เข้าไปกระทบเขตเมืองชั้นในของจังหวัดขอนแก่นอย่างแน่นอนครับ
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากตำบลเมืองเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ